จะพาไปดูกันต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมอันนี้เกิดขึ้นที่สงขลา
ผู้ชายคนนี้เขาอัดคลิปอัดคลิปโวยนะคะมีวัยรุ่นคึกขนองจุดพลุปีใหม่
แล้วพลุเนี่ยไปตกใส่บ้านเรือนของประชาชนน่ะ ไฟเกือบไหม้อะค่ะ ดูนะครับ
จุดพลุกันเขาดาวนะครับ หน้าพระผม เดี๋ยวสื่อทุกสื่อออกเลย
ดูดูนะครับ ผมไม่อ้างอิงถึงใคร
นะครับ จุดจนป้ายแทร่กูหลุดนะครับ ดูนะครับ เป็นไรผมเหมือน
ดูนะครับหยามแค่ไหนบ้านต้นตระกูลกูหลุด
แล้วก็พี่เขาก็เดือดร้อนนะครับเนี่ยครับฝ้าแตกนะครับอ่านะครับนี่นะครับ นะครับ
ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งที่โดนปะเก็ดไฟนะครับนี่ครับ
นี่เพลิงไหม้นะครับ นะครับ
นี่คือ นะครับ
นี่ก็พาไปไล่ดูความเสียหายแต่ละจุดละจุดนะคะ
ป้ายแทร่หลุด เดือดร้อนยันบรรพบุรุษเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาไล่เลี่ยงความเสียหายให้ได้เห็นนะคะ
จากการจุดผู้จุดประทัดเนี่ยเดือดร้อนชาวบ้านเขาเนี่ยเสียหายอะไรบ้าง
คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านลัดดาหัดใหญ่ค่ะ
อยู่ในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา คุณพี่ท่านนี้โมโหสุดขีดเลย
วัยรุ่นในหมู่บ้านฉลองปีใหม่ด้วยการจุดประทัดแล้วก็ปามั่ว
สุดท้ายมาตกใส่บ้านชาวบ้านนะคะที่เขามีประทัดเนี่ย
แท่นบูชาบรรพบรุษเนี่ยนะคะเสียหาย
เด็กเด็กในบ้านตกใจกลัวขณะที่บ้านหลังข้างก็โดนประทัดตกใส่บ้าน
ฝ้าเพดานแตกเป็นรูมีคนโดนสะเก็ดระเบิดกระเด็นโดนข้อมือ
เป็นแผลบาดเจ็บไปเลยนะคะ ส่วนอีกหลังอยู่ใกล้ๆกันค่ะ
ก็มีประทัดตกมาใส่เสื้อผ้าที่แขวนเอาไว้บนราวแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้อะ
โอ้โหเกือบไฟไหม้บ้านเขาเลยนะคะเนี่ยเขาพาไปดูความเสียหายแต่ละจุดละจุดน่ะนะคะ
สรุปแล้วเนี่ยมีสามบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อน
หลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านคือคุณประพัฒน์ภัวโชคชัย
ซึ่งเป็นคนนำคลิปมาโพสต์ไปแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบความเสียหาย
แล้วก็บอกว่าคืนวันเขาดาวน์มีวัยรุ่นเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ คนตั้งกลุ่มฉลองกันที่หน้าหมู่บ้าน
แล้วก็มีการจุดพลุจุดประทัดฉลองปีใหม่
บางคนก็ปลาพลุมั่วค่ะโยนประทัดใส่กันนับสิบลูก
จนประทัดเนี่ยลอยเข้าไปตกในบ้านคนเขาก็ไปสอบถามไปตักเตือนแล้ว
แต่กลุ่มวัยรุ่นยังไม่หยุดอ้างว่าจะฉลองปีใหม่ให้เงียบได้ยังไง
สุดท้ายก็ต้องไปแจ้งตำรวจนะคะ
ตูมตามเนี่ยมันเยอะมาก มันเยอะจนแบบว่ามันนับไม่ถ้วนแล้ว ลูกเรากลัวจนแบบสั่นทั้งตัว
เราก็กอดแล้วผมก็แบบ ลงมาจนบันดาลโทสะก็ลงมา ดูเลยความเสียหายที่ลงมาเนี่ยเปิดประตูมาก็ เละเป็นโจ๊กครับมันสะเทือนมันแรงมากซึ่ง มันเยอะมากมันเยอะมันเยอะจริงๆแล้วพอเราลงมาปุ๊บเราก็เฮ้ยใครจุดอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็บอกพี่มันปีใหม่นะบอกปีใหม่มึงดูบ้านกูดิ
พวกมึงปีใหม่พวกมึงจุดกันแบบนี้เหรอวะ
โยนเครื่องกันแล้วจำนวนที่จุดเนี่ย
ผมว่าไม่ใช่สิบลูก มันมากกว่าถล่มระเบิดอีก
มาเป็นระเบิดเลยเนอะ แสดงว่ามีปริมาณ
ต้องไปตรวจสอบนะคะว่ายังไงแต่ความเสียหายเนี่ยน่าจะชี้ชัดได้อยู่แล้วล่ะ
ชาวบ้านบอกว่าตั้งแต่อยู่หมู่บ้านนี้มาเนี่ยนะคะ
เป็นครั้งแรกเลยที่ฉลองปีใหม่กันรุนแรงที่สุด
และสุดท้ายแล้วตำรวจก็ไม่สามารถเอาผิดกับใครได้
เพราะอะไรพี่ก็บอกหลักฐานไม่เพียงพอไง

บ้านก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะจับตัวไม่ได้
อย่างไรก็ตามชาวบ้านอยากให้เจ้าหน้าที่ไปดูแลกวดขันวัยรุ่นในหมู่บ้านนะคะ
โดยเฉพาะกลางคืนพบว่ามีการรวมตัวกันมากขึ้น
วันจะเกิดอันตรายหากเป็นไปได้
อยากให้มีบทลงโทษให้เป็นเยี่ยงอย่างเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะคะ